กันต่อนะคะที่น้ำจิตน้ำใจของคนบันเทิงนะคะที่ยังลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนคนเดือดร้อนกันมากมายกันหลายพื้นที่กันเลยนะคะ
มาที่คนแรกเลยนะคะนี่สดร้อนเมื่อสักครู่ค่ะ
ร็อกเกอร์ขวัญใจแฟนเพลงค่ะพี่เสกโลโซมากับตัวเลยนะคะมาตัวเป็นเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะร้องเพลงไลฟ์สดหาเงินช่วยเหลือคุณหมอไปได้นะคะสองชั่วโมงเกือบครึ่งล้านค่ะ
มาวันนี้นะคะพี่เสกและครอบครัวหอบเอาข้าวปลานะคะอาหารจำนวนมากไปแจกชาวบ้านแถววัดสิริพงษ์ย่านวัชรพลนะคะ
เริ่มแจกตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
นี่เป็นภาพนะคะที่ประชาชนชาวบ้านมารอรับอาหารหลายคนก็อยากจะมาเจอตัวพี่เสกเป็นๆเนี่ยแหละค่ะ
เชื่อว่าการได้เจอศิลปินดวงใจนะคะก็อาจจะเป็นหนึ่งกำลังใจให้หลายคนมีรอยยิ้มมาได้นะคะในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ด้านดาราสาวดีกีนางสาวไทยนะคะคุณหมิงนั่นเองนะคะ
หมิงอรินมาศค่ะ ที่เห็นวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนทุกอย่างต้องหยุดนิ่งนะคะ หลายคนตกงานขาดรายได้ เนื่องจากไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ
ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนำอาหารกล่องพร้อมหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับประชาชนที่ตกงานจำนวนห้าร้อย
คนเยอะมากจริงคุณผู้ชมที่ตลาดวิชัยพรพระรามสองนะคะ
สร้างรอยยิ้มและเติมพลังใจให้ทุกคนมีแรงสู้กันค่ะขณะที่พิธีกรร้องได้
ยกกำลังซ่านะคะและเกมต่อชีวิตของเราพี่เอชายาค่ะนะคะ
ก็ไปเป็นศิลปินจิตอาสาร่วมมอบข้าวสารจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม
ให้แก่โรงทานที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า
ตามพระพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคญาตนะคะสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
นะคะก็ตามภาพที่เห็นเนี่ยก็คือประชาชนก็คือไปรอรับอาหารนะคะ
แล้วก็ได้กำลังใจดีจากศิลปินที่ตัวเองรักด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสุดยอดน้ำใจของทุกคนเลยในช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน